เมื่อวันที่สองตุลาคมคือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมนครก็ลงพื้นที่
ไปตรวจสถานีสูบน้ำอุโมงบางซื่อถนนวิภาวดีขาออกนะครับ
ก็ตรวจดูความเรียบร้อยเพราะวันจันทร์ที่หนึ่งตุลาคม
มีฝนกระหน่ำกรุงคุณจำได้ไหม ตกหนักมาก จำได้สิ
มาก หลาย พื้นที่บอกว่าตก หก ชั่วโมงต่อเนื่อง แล้วรถติดจริงๆ ลมแรงมากใช่ นะครับรถติดมากน้ำรอการประบายหลายต่อหลายจุดนะครับผู้ว่าก็เลยต้องลงพื้นที่ในการ
ตรวจสอบดูซิว่าอุโมงต่างมันทำงานดีหรือยัง
การระบายน้ำการสูบน้ำมันดีหรือยัง

ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีน้ำท่วมในพื้นที่บางเขน
เพราะหากุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำไม่ได้
นี่เล่าข่าวนี้นี่คือเรียกต่อเลยใช่ไหม
เรียกไลน์ต่อเลยใช่ไหมประเด็นเมื่อกี้ยังไม่จบ
ประเด็นนี้คนกรุงต้องส่งไลน์มากระหน่ำแน่

คือพอผู้ว่าบอกแบบนี้บอกว่า
จากผู้รับเหมายังไม่ได้ส่งมอบงานให้กับกรุงเทพมนคร
ก็เลยทำให้หากุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำไม่ได้
มันก็เลยต้องรอการระบายอยู่ย่านบางเขนแบบนี้แหละ
ทีนี้แหละก็จะไปพูดคุยกับผู้รับเหมาหน่อยสิ
ว่ากุญแจอยู่ไหนหรือว่ากุญแจสำรองมันเป็นยังไง
เรื่องนี้พอคำให้สัมภาษณ์ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ผู้ว่าหากุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำไม่ได้
และจะทำยังไงดีล่ะชาวกรุงล่ะทีนี้
ทางด้านของทนายดังชี้เป็นความผิดของกรุงเทพมนครนะครับ
ประชาชนสามารถร้องต่อสารปกครองได้
คุณผู้ชมย้อนไทม์ไลน์สักนิดหนึ่ง
หลังจากมีฝนตกหนักในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อวันจันทร์นะฮะ
หลายพื้นที่เกิดน้ำท่วมหลายจุด
โดยเฉพาะบริเวณวงเวียนหลักสี่รามอินทาแจ้งวัฒนะตอนนั้น
โอ้โหคุณเป็นอมภาษณ์แงกเลยผมอยู่บ้านแถวนั้น

วงเวียนบางเขนที่กำลังมีการก่อสร้างอยู่เนี่ยนะครับ
น้ำท่วมสูงประมาณยี่สิบเซนติเมตร
ต้องใช้ระยะเวลาระบายน้ำร่วมสองชั่วโมง
โอ้โหทำไมมันนานมากระบายน้ำสองชั่วโมงขนาดนั้น
ต่อมาพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร
ลงพื้นที่ติดตามการแก้ไขปัญหาระบบระบายน้ำ
และเปิดเผยถึงสาเหตุที่น้ำท่วมนะครับ

บอกว่าที่วิภาวดีเป็นจุดที่มีโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีแดง
ทำให้กีดขวางการประบายน้ำของคูน้ำตามแนวถนนวิภาวดีรังสิต
ส่งผลให้ประสิทธิภาพการประบายน้ำลดลง

เรื่องของน้ำที่รอการระบายและสองชั่วโมงใช้ เวลาในการระบายเนี่ย

รับว่าสาเหตุเกิดจากผู้รับเหมาที่ดำเนินการก่อสร้าง

แต่ผู้รับเหมาก่อสร้างไม่ได้ส่งมอบงานให้กับกรุงเทพมหานคร
ทำให้เจ้าหน้าที่กอทมฟังดี
ไม่มีกุญแจเปิดเครื่องสูบน้ำ

ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นได้กำชับให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทำกุญแจสำรองไว้
เพราะปัญหาลักษณะนี้ไม่ควรเกิดขึ้น
พร้อมยอมรับด้วยว่าเป็นความผิดของกอทม.
ย้อนฟังเสียงของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในประเด็นนี้หน่อยครับ

ผู้ว่านะครับซึ่งทางด้านของทนายความ
คือนายเดชากิติวิทยานันต์

บอกว่าเรื่องนี้กรุงเทพมหานครต้องรับผิดชอบ
รวมถึงบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้า

และไม่ส่งมอบให้กับกรุงเทพมหานครต้องรับผิดชอบด้วย

สามารถฟ้องกรทมต่อสารปกครองได้
พระราชบัญญัติความผิดทางละเมิด
ของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
แล้วก็บอกว่าเรื่องแบบนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ผู้ว่ากอทมต้องปรับปรุงการทำงานแล้วล่ะนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทางรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมนคร

ก็ออกมาชี้แจงถึงโครงการก่อสร้าง

บอกว่าผู้รับเหมาก็ก่อสร้างตั้งแต่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมา
สิ้นสุดสัญญาลงวันที่ หก พฤศจิกายนนี้
กำหนดระยะเวลาในการก่อสร้าง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน
ซึ่งผู้รับเหมาก่อสร้างแล้วเสร็จเร็วกว่าแผนงานที่วางไว้
จึงอยู่ระหว่างการส่งมอบงานให้กรุงเทพมนาคม
และกรุงเทพมหานครจะเข้าไปตรวจรับ
ภายในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้นะครับ
ดังนั้นทรัพย์สินในพื้นที่ก่อสร้าง

เพราะกรทมส่งมอบพื้นที่ทั้งหมด

แล้วก็จะไปตรวจรับสิบตุลาคมนี้ใช่ไหมฮะ
แล้วพอเขาเสร็จเร็วกรทมจะรับพื้นที่เร็ว

ออกมาจากทางด้านของรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ